วัฒนาจักรของวงการบันเทิงเนี่ยเธอไม่ค่อยมีงาน

เรื่องของรายได้ก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตนะคะ
แมวก็เลยวอนขอไปยังผู้จัดเนี่ยป้อนงานละครให้เธอหน่อย
เพราะเธออยากจะใช้ความสามารถด้านการแสดง

ดราม่ามากไปติดตามกันดูค่ะ
เชื่อว่าชื่อของนักแสดงอาวุโสวัย เจ็ดสิบสี่ ปี รุ่งการดาเบญจมาภรณ์หรือป้าแมว
ยังคงเป็นที่จดจำของแฟนละครยุคเก่า
โดยเฉพาะบทสาวใช้ใจโหดในละครเรื่องดาวพระศุกร์
ที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างสูงในฐานะนักแสดง
แต่ด้วยวัฒนาจักรของชีวิตกับเวลาที่ล่วงเลยมากว่าหลายสิบปี
ทำให้นักแสดงผู้นี้มีชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
แมวยอมรับว่าปัจจุบันมีงานจ้างแสดงลดน้อยลงอย่างชัดเจน
แถมยังถูกต่อค่าตัวจนขาดทุน
ทำให้ต้องมีอาชีพเสริมด้วยการดูดวง
ไม่เท่านั้นตัวเธอยังมีปัญหาเรื่องสุขภาพหลายอย่าง
โดยเฉพาะอาการเจ็บหัวเข่าจากการขึ้นลงหอพักห้าชั้นในทุกวัน
ซึ่งภาระที่แบกรับอยู่แม้จะมีไม่มาก
แต่รายได้จากงานที่เข้ามาก็ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตค่ะ
ค่าตัวป้าแมวนะไม่ได้แพงเลยนะคะ
บางช่องมาติดต่อนะคะก็ก็

ความดันก็ทานยาอยู่วันละหนึ่งเม็ด

เป็นหมื่นค่ะ เป็น ประมาณนั้นนะคะ เป็นหมื่นถึงสามหมื่นไหม ถ้าเทียบกับรายได้ที่มันเข้ามายัง ขัดสนอยู่ค่ะ มัน มันมัน

เคยทำงานเยอะๆแล้วแล้วอยู่ดีๆมันก็ ลงลงดาวลงดาวลง
ถึงแม้ว่าจะมีข่าวชีวิตที่ยากลำบากของป้าแมว
เผยแพร่ออกไปตามสื่อมากมาย
แต่ก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครอย่างจริงจัง
ซึ่งเธอเผยว่าไม่เคยหวังว่าจะให้ใครมาช่วยเหลือในเรื่องเงินทอง
เพียงแต่อยากได้รับโอกาสในการทำงานแสดงต่อไป
เพื่อที่จะได้นำเงินค่าจ้างมารวบรวม
เพื่อไปซื้อบ้านหลังเก่าที่กำลังประกาศขาย
โดยเจ้าของที่ซื้อต่อจากเธอไปก่อนหน้านี้
ชีวิตป้าแมวช่วงนี้มันจะมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องบ้าน
ธนาคารจะยึดแล้วก็จะมีผู้ใจดีเนี่ย
เราก็บอกกับเขาว่าอีกประมาณสองปี

มันก็ ต้องทำใจ
แต่ถ้าได้นะคะก็จะดีใจมากๆเลย
ป้าแมวหวังหวังอย่างยิ่งว่า
ไม่ใช่มาช่วยเหลือโดยที่ว่าเอาเงินมาให้ป้าแมวเปล่าๆนะคะ

ด้วยใจจริงนะคะป้าแมวอยากได้งานอย่างที่สุดเลยนะคะ
ใครก็ได้ให้เรียกป้าแมวไปทำงานเถอะค่ะ
จะให้เล็กให้น้อยอะไรก็ค่อยๆคุยกันว่า

เราเราต้องการเงินตรงนี้ค่ะไปคืนเขา
ผู้กำกับไม่ต้องกลัวว่าจะหนักใจว่าป้าแมว
จะไหวเหรอเอ๊ะเล่นๆไปจะเป็นลมหรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวค่ะนะคะเต็มที่เลยนะคะ